คือพ่อบ่นลูก

พ่อด่าสิทำไมทิ้งขนมแบบนี้

แล้วเดี๋ยวดูนะพอน้องลงไปเก็บ
พี่กำลังล้อมวงกันทำการบ้านอ่านหนังสืออยู่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องค่ะ

เห็นไหมทุกคนตกใจกันหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็เนี่ยพี่ๆเขากำลังทำการบ้านอ่านหนังสือกันอยู่ ครับ

มีเด็กร่วงลงมาจากหลังคา
หลังกระแทกกระแทกแบบนั้นนะคะ
สภาพน้องที่ลงมาเนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนั้นพี่เขานั่งอยู่ชั้นล่างใช่ไหม

เพราะว่าเวลาอะไรลูกกินขนมแล้วเอาถุงโยนทิ้งนอกหน้าต่างไง
ทิ้งบนหลังคาทิ้งบนหลังคามันก็สกปรกสิ
พ่อไล่ให้ไปเก็บทีนี้น้องปีนออกจากหน้าต่างไปเก็บ
แล้วพลาดไงเหยียบทะลุหลังคาลงมาแล้วโชคดีไง
พอหล่นจากหลังคาลงมาตรงฝากระโปรงรถตรงกระโปรงรถด้านหน้า
แต่ก็อักอยู่เหมือนกันนะถาม
หลายคนเข้าไปถามเลยว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้าง
อาการน้องเนี่ยนะคะหลังจากตกลงมาห้านาที
น้องก็ไปวิ่งเล่นเหมือนเดิมวิ่งเล่นต่อแบบสบายใจ
เขาก็มีการอัพคลิปนะบอกว่าพอเด็กที่ลงมาคือเหมือนกับน้องหลับ
รวมถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีทักไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังคาข้างบนบ้านมันเป็นแบบนี้แล้วน้องทะลุลงมาแบบนี้
รถเนี่ยก็เป็นรอยบุบยุบไปนิดนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ